ใช่ค่ะ กลับมาทำเมนูยากิโซบะ
ผัดแซลมอนกันต่อเลยดีกว่านะคะนี่ ใช่
ในช่วงเชฟกระทะหล่อของเราวันนี้เชฟหล่อมาก
เชฟบอสคนเดิม ใช่ครับ
จากเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้เตรียม
แซลมอนเรียบร้อยแล้วก็มีน้ำซอส

เราก็เดี๋ยวเตรียมพวกหั่นหอมพริกกระเทียม

หั่นหั่นหั่น อันนี้พี่
ให้พี่เกาหั่นใช่ไหม ตลอด
อ่า

เราก็

ใช่ แล้วไงคะเชฟ อ่า ใส่ ใส่อันนี้
พริกต่อครับผม ใส่พริก

ยัง

ผม

อง

อ๋อ

เชฟ

อะ ดี อะดีงาม

อาหาร
โอ้นิดเดียวก็ละ

อาหาร
ให้เราทำด้วยอะ ไม่ก็ได้อะ ทำด้วยสิครับ
แต่เราปรุงอร่อยกว่านะ ใช่เราปรุงดีมากเลยเมื่อกี้ เหมือนกันครับ
แค่นี้เราก็ราดไปเลย เสร็จแล้วเราก็เราก็ราดบนแซลมอนนะครับ พอแล้วครับผม พอแล้วครับ
แล้วเราชิมดูนะครับผมเราก็บีบมะนาวเข้าไปก่อนแล้วเราก็ชิมดูว่าเราชอบแค่
เหมือนกลิ่นนี่เลยอะ เมี่ยงคำอะ
ถ้าเราอยากให้มันข้นกว่านี้เราก็ตั้งไฟอ่อนๆไปสักพักหนึ่งนะครับ อยากให้ข้น
ว่านี้นิดนึง ไฟตัดไปแล้วอะพี่กาว นี่
อุ๊ยแต่ว่าบีบมะนาวไปแล้วเดี๋ยวมันขมอะ

เชฟชิมนิดนึง ชิมนิดนึงอะ อ่าได้ครับ เบาร้อนไหม โอ้ อร่อยเลยนะดีใช่ไหม

เสร็จแล้วค่ะหน้าตาน่าทานไหมคะเชฟ

นี่มีมีแบบว่ามะนาวพริกด้วยนะให้แบบดูเป็นแบบ
ไทย เนี่ยสวยงามนะครับผมใช่

บอกเลยว่าสีสันสวยกว่าของผมด้วยซ้ำนะครับผม

ก็ทั้งสองคนผมก็ให้ห้าเลยครับผม
แต่ต้องมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง เฮ้

ของเราเราลองของเชฟ มันจัดจ้าน ขอนะมา เราลอง ลองเลยเนาะ ลองเลยครับ ครับดูครับโอ้โหทอด
แซลมอนพอดีเลยครับผม ใช่ครับผม ดีไหม ไม่สุกไม่แข็ง เกินไป
เผ็ดไปปะคะเชฟ โอไหม แซลมอนพอดี แซลมอนพอดีเลยครับ
ไม่เผ็ดไปไหม เหรอ นุ่มไม่เผ็ดนะครับผม อืมจริงๆไม่เผ็ดเลยครับ
อ่าตาผิดบ้างอืมตัวเส้นก็จะได้กลิ่นเนยครับผมอ่า
เราใส่เยอะไง อ่าตาพิษบ้างนี่เลย เยอะมาก อืม
อร่อยเนอะเฮ้ยเมนูนี้แบบอยากให้คุณผู้ชมลองกลับไปทานที่บ้าน
มันง่ายมากด้วยนะครับผม เมนูนี้ก็ไม่มีที่ร้านใช่ไหมเชฟ
มีครับไม่มีครับผม อะเชฟให้คะแนนก่อน
ทอดได้แบบสุดยอดเลยครับเพราะว่าพวกนี้ทำยากมากนะครับผม
จนทำให้เชฟบอสต้องเทคะแนนให้ไปถึงสิบคะแนนเต็ม
อร่อยง่ายๆสไตล์ฟิวชั่นแบบนี้
ลองไปทำกันดูนะคะเหล่าแม่บ้านจ๋า
เชฟจะแบบว่ามีแพลนจะกลับไปอเมริกาอีกไหมคะ?
ใช่ครับผมก็คิดอยู่ว่าจะกลับไปช่วงปีหน้านะครับผม

จะได้มาเจอจะได้มาเจอทั้งสองคนใช่ไหม ถูกต้องเออนี่
ถ้าไปอเมริกาเนี่ยบอกบอกที่อยู่มาด้วยนะ

แล้วมาสอนพวกเราทำอีกเพราะเมนูง่ายและอร่อยมาก

ช่วงหน้ามีผู้ชายอีกคนอีกแล้ว

ใช่ค่ะโทนี้เป็นแนวแบบว่าฮิปสเตอร์
เขาแบบเป็นแนวแบบว่าเสียงเขาชอบมากเลยอะ
เขามีสไตล์เป็นของตัวเองเวลาเขาร้องเพลง
นี่เพราะมาก เนาะเสียงอย่างกับผู้หญิงน่ารักโอเค ตอนแรกเรานึกว่าแบบว่าเวลาคนเออเสียงนี้เอ๊ะนึกว่าผู้หญิงร้องเอ้าน้องเอมมี่ ใช่วันนี้ขอบคุณเชฟค่ะ ช่วงหน้าคุณผู้ชมคะผู้ชาย ต้องไปรู้จักเขามากกว่านี้นะคะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ในฝันน้องแอมมี่รอเราอยู่ ค่ะ